คุณผู้ชมเหตุการณ์วัยรุ่นตีกันทะเลาะกัน
สถานบันเทิงยามค่ำคืนเนี่ยมีบ่อยมากจริงนะคะ
คราวนี้มีอีกแล้วนะคะที่จังหวัดพระนครศรีธุยา
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณเที่ยงคืนครึ่ง

เนี่ยค่ะก็มีคลิปภาพบันทึกเหตุการณ์เอาไว้
จากกล้องวงจรปิดนะคะหน้าร้านอามิวเซ่เป็นสถานบันเทิงกลางเมืองเลย
จังหวัดพระนครศรีธุยานะคะ คือกลุ่มวัยรุ่นที่เขาไปเที่ยว
เขาบอกว่าเขาจะกลับอยู่แล้วก็ยืนอยู่หน้าร้าน
มีกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่นก็ยืนอยู่หน้าร้านเหมือนกัน
แต่กลุ่มเจ้าถิ่นเนี่ยมีเป็นสิบครับ
กลุ่มเขาเนี่ยมีแค่หกคนแล้วมีผู้หญิงด้วยกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นเนี่ยด่าก่อน
ให้ของลับปลาแก้วใสก็เลยเกิดการทะเลาะกันต่อยกันแบบนี้ค่ะ
นายปารุษวิจันทร์หรือแกรฟอายุยี่สิบสี่ปีเขาเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสนะคะ
เป็นหนึ่งในคนเจ็บเขาบอกว่าตัวเขากับเพื่อนเนี่ยไปเที่ยวที่ผับนี้
ไปกันหกคนผู้ชายสี่คนผู้หญิงสองคน แล้วเขาก็ดื่มกินกันอยู่หน้าเวที
ผับปิดเดินออกมาหน้าร้านจะกลับบ้านกันอยู่แล้ว
มีวัยรุ่นเจ้าถิ่นยืนอยู่หน้าร้านเหมือนกัน
เขายืนยันว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนค่ะไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนค่ะ
จู่วัยรุ่นเจ้าถิ่นตะโกนด่าให้ของลับปลาแก้วใส่กลุ่มเขาสองครั้ง
ต่อยกันนะคะฝ่ายเจ้าถิ่นมากันเยอะค่ะ
เป็นสิบคนก็เลยมารุมทำร้ายมาชกต่อยเขาเนี่ยถูกแก้วเหล้า
ถูกขวดเหล้าตีหัวด้วยนะแล้วก็กลุ่มของเขาเนี่ยเจ็บไปสามราย
เจ้าของร้านกับพนักงานของร้านมาห้ามนะคะแล้วก็พากลุ่มของพวกเขาไปหลบในร้าน
แต่วัยรุ่นเจ้าถิ่นยังไม่หยุดนะยังตามไปรุมทำร้ายอีกอะค่ะ
แล้วก็จริงแล้วทั้งสองจุดนี่ทั้งหน้าร้านทั้งในร้าน
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ชัดเจนนะคะ
พอทั้งสองกลุ่มแยกย้ายกันไปแล้วเนี่ยก็ส่งโรงพยาบาลกันไปสำหรับคนเจ็บ
ตัวนายปารุษเนี่ยเขาก็เจ็บหนักนะคะต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ

กลุ่มวัยรุ่นก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะทีนี้ค่ะกล้องวงจรปิดมันก็เห็นภาพชัดแหละ
โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นเจ้าถิ่นคนในพื้นที่นะคุ้นหน้าคุ้นตาก็จำได้ว่าใครเป็นใคร
ตำรวจก็เลยบอกว่ารู้แล้วกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุนะคะ
วัยรุ่นที่ก่อเหตุที่เป็นเจ้าถิ่นเนี่ยเป็นนักเลงขายใหญ่ในพื้นที่
ทะเลาะวิวาสตามสถานบันเทิงบ่อยค่ะ
แล้วก็พอมีเรื่องทีไรก็จะมีผู้ใหญ่ไปเคลียร์ปัญหาให้
แล้วเรื่องก็จบเป็นอย่างนี้
ผู้ใหญ่เนี่ยตัวดีใช่ไหม

ค่ะแต่ตำรวจยืนยันว่าก็จะนำตัวกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นกลุ่มนี้มาดำเนินคดีให้ได้นะคะ ครับ